เศรษฐีป้ายแดง

คนอยากรวยกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
จะพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ตลาดภูค่ะ
โอ้โหที่นี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า
อาหารอร่อยและมีร้านเด็ดเยอะมาก
ก่อนที่เราจะพาคุณไปล้วงลับร้านเด็ดจริงนะคะ

อ่าร้านนี้ก็คือร้านกุ้ยช่ายสะพานหันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จ๊ะ
คุณพี่คะร้านนี้นะคะเป็นร้านกุ้ยช่าย

แล้วก็จะมีหน่อไม้มันแก้วเผือกใช้เท้า
แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเป็นเผือกเห็ดหอมครับผม

เดี๋ยวเราจะชิมกันแบบดั้งเดิมก่อนที่แบบว่าเราเห็นทั่วไป
คือกุ้ยช่ายที่แบบดั้งเดิมก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ

แต่มันไม่ได้กรอบหนาเหมือนที่เราเคยกิน

บางทีเขาอยากทานแบบกรอบ
อ่าทานเป็น snack ทานเล่นได้อะไรครับก็เลย

อย่าเพิ่งอร่อยจนเพลินนะน้องจ๊ะ
รายได้วันละหมื่นเลยนะนั่นก็คือร้านอิ๋วตลาดภูเทิดไทยยี่สิบ
ร้านลับที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเทิดไทย ยี่สิบเจ็ด ตามชื่อร้านนั่นแหละครับ เดินเข้าไปประมาณ ห้าสิบ เมตรก็จะถึงแล้ว ซึ่งเขา
มีเคล็ดลับยังไงให้ขายดีขายดีขนาดนี้
ตามน้องจ๊ะไปคุยกับเขากันเลยครับ
ร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ

ผัดไทยเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยเด็ดมาก
เด็ดคือเรื่องแบบว่าเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่อย่างนี้เหรอคะ?

บางทีเขาก็อยากให้ผัดไทยลาดอย่างอื่นบ้าง

ก็มีแบบผัดไทยราดคั่วพริกเกลือ

ที่แพงที่สุดคะ เป็นกะเพราวากิวไข่ข้นอะไรอย่างเงี้ย ที่บอกว่าแพงที่สุดนี่จานเท่าไหร่
เนื้อวากิวนะ เนื้อวากิวร้อยห้าสิบบาท ใช่ เป็นแบบบด เราอยาก

พี่อิ๋วไม่ออกไปขายข้างนอกบ้านทำไมเลือกขายอยู่อยู่ในซอยเพราะว่ามันค่อนข้างหายากนะพี่อิ๋ว
ไม่มีใครย้ายออกเลยก็คือจะอยู่กันแต่ตรงนี้
คือตั้งแต่แรกเราก็อยู่ตรงนี้เลย ใช่
คือเราเป็นคนคิดร้านนี้เลยไหมว่า เปล่าหมาม้าหมาม้า
แต่ตอนนี้ฉันอยากได้สูตรการทำซอสผัดไทยแล้ว
ดูพี่อิ๋วดิเขาเหมือนห่วงมากสูตรเขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอ

เห็นร้านขายดีมีเมนูเด็ดแบบนี้ก็ไม่พลาดขอสูตรกันเลยนะครับน้องจ๊ะ
ซึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ผัดไทยของน้องอิ๋วอร่อยมัดใจลูกค้าก็อยู่ที่น้ำผัดไทยนั่นเองล่ะครับ
แต่วิธีการทำจะทำยังไงต้องให้น้องอิ๋วเตรียมวัตถุดิบกันไปก่อน
ส่วนตอนนี้เราขอพาคุณผู้ชมลอยตามกลิ่นหอมของน้ำซุปสูตรพิเศษไปไกลกันถึงจังหวัดชลบุรี
กับร้านก๋วยเตี๋ยวซอยสิบสอง
ที่นี่เนี่ยเขามีทีเด็ดอยู่ตรงที่น้ำซุปที่เคี่ยวด้วยปลาหมึกแห้ง
สืบทอดความอร่อยจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกขายดีขนาดไหนก็ดูเอาจากลูกค้าเลยละกันครับ
แบบนี้เนี่ยเห็นทีต้องเข้าไปคุยกับพี่ต้อมเจ้าของร้านรุ่นที่สองกันเลยดีกว่าครับ
ครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวซอยสิบสองนะครับมีที่มาที่ไปจากการที่ว่าลูกค้าเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยว
แล้วเดิมร้านก๋วยเตี๋ยวเราจะไม่มีชื่อซอยสิบสองมาจากที่ลูกค้าตั้งให้นะครับ
เพราะว่าร้านของเราอยู่ตั้งอยู่ในซอยสิบสอง ที่ร้านของพี่ต้อมมีอะไรขายบ้างล่ะครับเนี่ย
เมนูที่เราขายจะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำและก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟ
สำหรับเมนูที่แนะนำนะครับทานก๋วยเตี๋ยวน้ำดูก่อน
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยมันเป็นซิกเนเจอร์หลักของร้านเรา
เราอยากให้ได้ชิมน้ำซุปร้อนน้ำซุปที่ได้รสชาติของปลาหมึกจริง
โดยที่ยังไม่ต้องปรุง นึกยังไงถึงได้ใช้ปลาหมึกแห้งมาทำน้ำซุปล่ะครับ
ด้วยความที่ว่าคุณพ่อเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยปลาหมึกแห้งเนี่ย
น่าจะเอามาทำเป็นวัตถุดิบหลักได้โดยที่เราชูน้ำซุปปลาหมึกแห้ง
ก็เลยเอาลองมาทำดูนะครับ แบบนี้ต้องใช้ปลาหมึกแห้งเยอะขนาดไหน
วันธรรมดาโดยปกติเนี่ยเราจะใช้ปลาหมึกแห้งอยู่ที่ประมาณวันละ สามถึงสี่ กิโลกรัม
เราใช้น้ำต้มในหม้อน้ำซุปหม้อหม้อหนึ่งเนี่ยใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ หม้อ
แล้วการทำน้ำซุปด้วยปลาหมึกแห้งต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
เอาปลาหมึกแห้งเนี่ยมาซอยมาซอยให้บางที่สุด
จากปลาหมึกแห้งแล้วเรายังใช้กุ้งแห้งด้วยเราจะใช้กุ้งแห้งคัดไซส์พิเศษ
เอามาเข้ากระบวนการการต้มเราใช้ระยะเวลาต้มอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
พอให้ปลาหมึกแห้งเนี่ยได้นิ่มก็ทานได้แล้วนะครับ ซึ่งพอปลาหมึกนิ่มแล้วก็จะเอาขึ้นมาเก็บไว้ใช้
แล้วก็เอากระดูกเล้งกับขาตั้งลงไปเคี่ยวต่อก็จะได้น้ำซุปสำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวมาแล้วล่ะครับ
อีกหนึ่งทีเด็ดเลยนั่นก็คือบะหมี่เส้นใหญ่หรือบะหมี่เป๊ะนี่ใหญ่จนจะเท่าก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่อยู่แล้วนะครับเนี่ย
สั่งทางโรงงานสั่งพิเศษนะครับว่าให้ให้ทำเป็นบะหมี่แบนขึ้นมา เพราะว่าลูกค้าทางกรุงเทพก็จะชอบทานมากๆ
ส่วนคนท้องที่คนชลบุรีเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แล้วทำยังไงถึงได้ขายดีมาตั้งสี่สิบกว่าปีแบบนี้ล่ะครับ
ต้องบอกว่าเราทำตามสูตรดั้งเดิมมาโดยตลอดในตลอดในตลอดระยะเวลา สี่สิบสาม ปีเนี่ย
เราไม่เคยเปลี่ยนแปลงสูตรเลยเราไม่เคยดัดแปลงเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบ
ยึดหลักสำคัญสำคัญว่าในการที่เราจะทำให้ลูกค้าทานเนี่ย
เหมือนเราทำเราทำทานเองเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะให้ลูกค้าพึงพอใจมากที่สุดนะครับ เห็นลูกลูกตั้งใจสืบทอดร้านกันขนาดนี้
ทางคุณแม่จะว่ายังไงบ้างล่ะครับเนี่ย ดีใจมากเลยค่ะที่ลูกชายลูกสาวมาช่วยกัน
ทำให้ร้านเจริญขึ้นเจริญขึ้นเนี่ยค่ะดีใจมากเลยค่ะ
แล้วพี่ต้อมมีอะไรอยากฝากถึงลูกค้าบ้างไหมล่ะครับ สุดท้ายนะครับ
พยายามจะยึดมั่นว่าจะรักษาคุณภาพแล้วก็รักษาสูตรเนี่ย
ส่งต่อไปจนถึงรุ่นลูกเป็นรุ่นที่สามให้เขาทำต่อได้
แล้วถ้าใครอยากไปลองลิ้มชิมรสความอร่อยต้องปักหมุดไปที่ไหนกันล่ะครับ
สำหรับลูกค้าที่จะมาอยากจะมาทานร้านก๋วยเตี๋ยวซอย สิบสอง นะครับ ให้ปักหมุดหรือ
แต่ช่วงหน้าใครที่อยากรู้ว่าเคล็ดลับที่ทำให้ผัดไทยของร้านอิ๋วตลาดพลูท่าไทยยี่สิบเจ็ด
อร่อยจนแสงออกปากอยู่ที่อะไรห้ามพลาดเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
ป๊าไม่สบายเนี่ย เกิดจากอะไรคะ อาการหนักขนาดไหนคะ ครับ เป็นเบาหวาน
นิ้วไปสองนิ้ว ตอนนี้ตามองไม่เห็นข้างหนึ่งอะ
นอกจากเป็นเบาหวานแล้วเห็นพ่อเป็นซึมเศร้าอีกนะครับ
ใช่ใช่เขาก็คิดจะฆ่าตัวตายหลายรอบ หนูอะ

มันมีความแบบเหนียวนุ่มน้ำซุปแบบไม่ปรุงคือเข้มข้นแล้วหอมมาก
หมดค่ารักษาพยาบาลไปตอนนั้นเท่าไหร่คะ
โดยประมาณสามแสนกว่าบาทครับ

ต่อมรับกลิ่นที่อยู่บริเวณคิ้วเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
เราอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนแล้วเราต้องกายภาพอะไรอีก ค่ะใช่
เสียทุกอย่างเราเสียเสียโอกาสเสียงาน

ตอนนี้ก็ได้เวลาล้วงสูตรเด็ดเมนูขายดีอย่างผัดไทยกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องเตรียมนั่นก็คือน้ำผัดไทยนั่นเอง
ลับของเขาอยู่ที่อะไรไปชมพร้อมกันกับน้องจ๊ะกันเลยครับ

มีน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บแค่นี้เลย
แต่จริงแล้วหลายคนอาจจะบอกมันรับยังไงมันก็เป็นปกติ
จริง ๆ แล้วสูตรลับของเขาคืออะไรรู้ไหมมาดูนี่ค่ะ หม้อของเขาค่ะ ไม่มีหูค่ะ ฉันยืนอยู่ฉันง

เราเข้ากันเลยว่าวิธีการทำทำยังไงค่ะ
ก็เดี๋ยวใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อน
ยากได้ไหมเห็นไหมไอ้แม่บอกแล้วพอหม้อตะแคง
ตลอด เออต้องเปลี่ยนหม้อ เอาใหม่ได้ปะเอาใหม่ได้ปะ

แล้วเราจะมาเคี่ยวทำไมแล้วเราก็ใส่แยกไป

มันจะได้เก็บได้นานขึ้นด้วยถ้าเกิดเหลืออะไรอย่างเงี้ย

มันเข้าเนื้อกันจะได้หอมอร่อย

ว่าเฮียเนี่ยไม่มาเนี่ย

เสียงรถไฟดังเมื่อกี้เขาลงรถไฟมาค่ะ

เส้นเส้นเล็ก เส้นจันทร์แต่เป็นเส้นเล็ก

ไป

นี่เฮียสนใจเขาปะ เหมือนเขามาคุยกันเองสองคนข้างหลัง
ไปคุยกันเลย

แต่วันนี้จะบอกว่าไม่ใช่แค่เมนูเดียว
เขามีอีกหนึ่งเมนูที่เขาจะทำให้เราดูนะคะ

และอีกเมนูที่น่ากินจะต้องขอสูตรกันเลยนั่นก็คือ

ซึ่งที่ได้ชื่อว่าผัดงอแงนั่นก็เพราะว่า
เป็นการนำเอาของที่เหลืออยู่ในตู้เย็น

ลักษณะก็จะคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวคั่วนั่นเองล่ะครับ

ให้น้องอิ๋วสอนกันเลยดีกว่าครับ

เดี๋ยวตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะพี่
ใส่เต้าหู้ทอด

ก็ใส่กุ้ง
เสร็จแล้วพี่แล้วก็พักไว้ก่อน

ผัดให้มัน หอม

แล้วก็มีซอสปรุงรสนิดนึง

เพราะว่าเต้าเจียวมันเค็มอยู่แล้ว
แล้วก็เอาเครื่องที่เราทอดไว้เมื่อกี้พี่ใส่ลงไปคลุก เสร็จแล้วพี่

สูตรและเมนูต่างให้ทันกระแสตลอดเวลาเลยนะครับแถม
ทำออกมาได้น่ากินแบบนี้เนี่ยซึ่งที่ร้านอิ๋วตลาดภูเทิด
ไทยยี่สิบเจ็ดก็ยังมีเมนูขึ้นชื่ออีกหลายอย่างเลยทีเดียว
ส่วนรสชาติจะเด็ดขนาดไหนให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไป
พิสูจน์กันเลยดีกว่าครับ ผัดไทยห่อไข่กุ้งคั่วพริกเกลือ
เมนูนี้เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง พริกเกลือหอมหอม
พริกหอมเกลือแล้วหอมความไหม้ของกระทะแน่
เนี่ยเขาจะมีความหวานหวานแต่ไอ้คั่วพริกเกลือเนี่ยจะมีความ
เค็มเผ็ดมา มันก็เลยเข้ากัน ได้ดีเลยนะคะ
อันนี้ก็คือเมนูที่อร่อยเลยนะเฮีย จานที่สองครับพี่
นี่คือผัดงอแง เท่ากันอ่า ร้อยห้าสิบบาท
เส้นอะคั่วกำลังดีมีความหอมของกระทะแล้วมีความ
เค็มเบาๆของเบคอนแน่ อ่า ไม่ต้องปรุงเลยนะ มา
ใช่ปรุงอย่าปรุงกินเลยเมนูที่สามคือ ข้าวผัดหมู

ปกติเราจะเห็น ทำสด ทำสด นุ่มมากเลยใส่
อันนี้คือ กะเพราเนื้อวากิวบดไข่ข้น ถ้าเป็นไข่ข้นร้อยแปดสิบ
ค่ะ ไม่ถึงสองร้อยบาทได้กินเนื้อวากิว
เนื้อวากิวไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ามันนิ่มมันนุ่มมันหอมอยู่แล้ว
แล้วเจอความกะเพราของคนไทยของเราว่าเข้ากันดี
จะหอมหอมความไหม้ของพริกเข้าไป อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆเลยนะครับ
เนี่ยแต่กว่าจะมาถึงวันที่ร้านอิ๋วตลาดภูท่าไทยยี่สิบเจ็ด
ก็เรียกว่าเคยผ่านวิกฤตมาหลายต่อหลายอย่าง
จนเริ่มแรกน้องอิ๋วไม่คิดที่จะมารับช่วงกิจการต่อกันเลยทีเดียว
เพราะเห็นว่าร้านเดิมที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำไว้รายได้น้อย
จนไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นั่นเองแหละครับ
แล้วอะไรที่ผลักดันให้น้องอิ๋วต้องเข้ามาทำหน้าที่เสาหลักของร้าน
ให้น้องอิ๋วช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แล้วตอนนั้นที่เราไม่ได้มาช่วยที่บ้านขายเนี่ยเราออกไปทำงานไหน ไปทำอลูมิเนียม ติดตั้งประตูหน้าต่างเขียนแบบแล้วก็เสนอราคา ฮะ

ชอบในงานแบบนั้นหรือว่า มัน
ทำไปเลย พอจบปุ๊บก็ไปทำที่นั่น อ๋อ คืออารมณ์เป็น feel แบบว่าทำงานแล้ว

พอป๊าไม่สบายก็เลิกแล้วก็มาขายหน้าบ้าน มา ม้ามาม้าเขามาเปิดอ่า ป๊าไม่ สบาย
มาม่าเขามาเปิด ป๊าไม่สบายเนี่ยเกิดจากอะไรคะ หลายอย่างคือเขาก็เป็นเบาหวาน อาการหนัก
นอกจากเป็นเบาหวานแล้วคุณพ่อเป็นซึมเศร้าอีกต่างหาก

พี่คนที่สองเสียชีวิตตอนอายุสิบเจ็ด

ใช่ซึมเศร้ามาจนปัจจุบันสมัยก่อน
แบบลูกตายก่อนพ่อมัน โอ้โห มันไม่ได้นะ
เขาก็คิดจะฆ่าตัวตายหลายรอบแล้วแบบ
เป็นซึมเศร้าไงบางทีเขาก็จะไปโดดน้ำอะไร เราต้องไปตามกลับ
คือไปนั่งอยู่ รวมรวมกับการป่วยด้วย
เขาก็เหมือนกับแบบเบื่อการรักษามันยาวนาน
ทีเราทะเลาะกับน้องเนี่ยพ่อก็เครียดแหละ
ก็เดินออกไปเลยเดินไปที่ ท่าน้ำ
แล้วก็แบบ เหมือนกับแบบจะไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไปคุยจนเขาเดินกลับมากับเรา คือตอนนี้
มีอิ๋วคนเดียวที่อยู่กับพ่อแม่อะก็เป็นเหมือนแบบ
เป็นลูกที่ดูแลพ่อแม่อยู่คนเดียวเนาะผูกพันอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นก็คือผูกพันอยู่กันทุกวัน
ก็จบไปตรงนั้น คุณแม่บ้าง ครับ

ที่บอกว่าขายไม่ดีวันมันขายได้ประมาณ
ตอนนั้นคือยิ่งเปิดร้านผัดไทยยิ่งมีหนี้

แม่ม้าเขาก็ไปยืมเงินคนอื่น
จะบอกว่าเคยมีเหตุการณ์ที่ยืมจน
บ้านเนี่ยเช่าอยู่จะโดนยึด

drop เรียนก่อนไปหาอะไรทำก่อน

มันทำให้ เรา มีภูมิคุ้มกันหลายอย่างแบบ เข้าใจ เข้าใจ

รู้แล้วว่ามันจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย

พี่คนโตก็กับแฟนเขาอะ

เขาก็มาช่วยจ่ายอะไรที่แม่ติดไว้นี่แหละ
แต่นี่มันก็จบก้อนแรกไปก่อน

ตั้งใจเลยเพราะว่ามันขายไม่ดีแล้วเราจะ

ไปเปิดเพจแบบส่งอาหาร
ไปคอนโดทุกคอนโดที่สร้างเลย

แล้วคือจำได้ไหมเดินไล่กี่คอนโด

ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นลูกค้าที่สั่งไลน์แมนเรา

วิกฤตของเขาคืออันนี้ใหญ่ที่สุดเลยหนูว่า

อะไรอย่างเงี้ย สบาย แต่

แต่เราก็ต้องทะเลาะกันด้วยมันทอมากนะ

ฉันทำอย่างนี้มาตั้งแต่แรก

แต่มันต้องเปลี่ยนแล้วนะแม่ เพราะว่าโลกมันเดินไปข้างหน้า อะไรอย่างเงี้ย พอน้องก็ทำแล้วมันเกิดขายดีขึ้นมาเรื่อยๆแม่เริ่มแบบแม่ ก็ตามใจเขา ก็เลิกเออ ตามใจเลย หลังจากทะเลาะกันมา
ผ่านอุปสรรคกันมากมายนะครับวันนี้เนี่ยร้านเราก็อยู่ตัวมั่นคงขายดีแล้วเนี่ยภูมิใจอะไรในตัวน้องอิ๋วบ้างครับ
อยากบอกอะไรน้อง ใจมาก อะยังมีเป็นห่วงอะไรน้องอิ๋วอยู่บ้างไหมฮะ สุขภาพเนาะ สุขภาพ มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหม คือน่าจะขอโทษเลยเพราะว่าชอบเถียง แบบว่าเราก็ชอบแบบคิดในภาพในหัวเราอะ
มันคือเป็นอย่างนี้แล้วมันทำมันต้องได้แน่ๆ

มีอะไรอยากแนะนำให้กับคนที่สมมุติอยากทำธุรกิจ

มีอุปสรรคเวลาเจออุปสรรคมีอะไรแนะนำเขาบ้างไหม
ก็ถ้าทำอาหารมันก็ทำให้เรากินอร่อยก่อน
พอเรากินอร่อยแล้วค่อยไปทำให้คนอื่นกิน
ถ้าเรากินแล้วมันยังไม่อร่อยก็อย่าเพิ่งทำ

เรียกว่าต้องใช้ความพยายามมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ในการผสมผสานกันระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
กว่าจะลงตัวจนมีชื่อเสียงเป็นร้านที่ไม่ลับอีกต่อไป
สำหรับอิ๋วตลาดพลูเทิดไทย ยี่สิบ
ได้เห็นร้านเล็กที่ประสบความสำเร็จแบบนี้เราก็ไม่รอช้า
มาแล้วครับริมทางสร้างเงิน
วันนี้ก๋วยจับน้ำข้นหมูกรอบจุก
ราคาเริ่มต้นแค่สี่สิบห้าบาท
วันนี้น้องใบตองขอพาแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
ไปเปิดเคล็ดลับสร้างเงินสร้างอาชีพ
กับร้านเด็ดริมทางก๋วยจับน้ำข้นแม่มูล
ริมถนนในตลาดเมืองไทยพัฒน์รัชดา
ที่นี่เนี่ยเขาเด็ดที่ก๋วยจับน้ำข้นเปิดมานานถึงเก้าปีแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าเราไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับขายดีของร้านนี้กันเลยครับ

ลับของเราคือต้องต้องเคี่ยวนานไหมคะ?
อะไรที่ทำให้มันเป็นแบบความหอมอร่อยขนาดนี้
แล้วนี่ค่ะเครื่องที่ใส่ไปในก๋วยจั
เลยนะคะ อันนี้หมูกรอบ นี่ หมูกรอบ
ต่อไปก็เป็นหมูต้ม
และตามด้วย ตับค่ะ
อันนี้ต่อไปเป็นไส้ค่ะไส้ใหญ่

ต้องทำให้มันสะอาดแล้วก็เอามาเคี่ยว

และนี่ก็คือเต้าหู้เต้าหู้ค่ะ
และเขาบอกว่าร้านนี้มีทั้งหมดสี่เส้น
สี่เส้นเส้นก๋วยจั๊บเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นมาม่า
หนูอะอยากรู้ว่าแม่ขายวันหนึ่งอะ

ไปเปิดเคล็ดลับการทำเส้นก๋วยจั๊บของทางร้านกันเลย
หนูบุกเข้ามาแล้วหนูขอดูก่อนว่าแม่มีอุปกรณ์อะไรบ้าง

ก็คือผสมแป้งมันกับน้ำเหมือนละลายแป้งไว้ใช่ไหมคะ

ก็คือหลังจากนั้นก็คือผสมแป้งมันกับน้ำเปล่าแล้วคนให้ละลาย
เสร็จปั๊บตอนนี้ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ

ลูกพอใส่เสร็จแป๊บนึงพอเดือดก็ได้เลย
วันหนึ่งใช้เส้นเยอะแค่ไหน ถ้าออเดอร์

สิบห้าโล มือนี่ก็คืออีกข้างนึงกวนไปด้วยนะ อย่าหยุดนะ เดี๋ยวเส้นไม่ม้วน อ๋อนี่ไงหนูเห็นแล้วมันเริ่มม้วนแล้วอะแม่ข้าง ล่างอะ หลังจากนั้นจะเอาแป้งเทแล้วนะคะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ต้องไปทาง เดียวกันใช่ มันต้องไปทางเดียวกัน และหลังจากที่ใส่แป้งแล้วเราคนต่อ ไหมแม่ หยุดไม่ได้ค่ะ มือห้าม วาง ก็หยุดไม่ ได้ หยุด ไม่ได้
ได้แล้วใส่แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ปิดไฟค่ะ เอาอย่างนี้ดี กว่าเดี๋ยวใบตองให้แม่ทำเมนูก๋วย เสร็จแล้ว ใช่
จับมาให้ขอแบบจัดเต็มสี่เส้นอยากรู้ว่ามันจะมีความแบบแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะได้
แล้วนะคะสี่เส้นเริ่มกันที่จานแรกก๋วยจับน้ำข้น เส้นดีมันมีความแบบเหนี
นุ่มน้ำซุปแบบไม่ปรุงคือเข้มข้นแล้วหอมมาก

นาการว่าเนี่ยคือน้ำซุปสีทองอะไม่ใช่น้ำข้นอะข้ามมาที่
เมนูบะหมี่กึ่งต้มยำ มันจะมีความต้มยำที่มีความกลิ่นพะโล้มันเข้มข้นแล้วอะคือไม่ต้องปรุงเลยอะ

กลมกล่อมมันมีความแบบเค็มๆนัวแล้วพอแบบเต้าหู้มันฉ่ำ

มันฟินมากเลยอร่อยเฉยเลย แต่จริงๆเขายังมีเส้นอื่นๆอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กแบบก๋วยเตี๋ยวเลยนะหรือว่าจะเป็นเส้นหมี่ขาวแบบนี้นะคะจะเห็นได้เลยว่าเคล็ดลับที่ทำให้ร้านนี้ขายดีขนาดนี้ก็คือหนึ่งการเลือกวัตถุดิบวัตถุดิบต่างๆที่ใส่ลงไปอะค่ะเป็นวัตถุดิบที่สดสะอาดแล้วก็ใส่ใจแม้กระทั่งการเอาหมูไปต้มในน้ำซุปรวมไปถึงการทำน้ำซุปอะเคี่ยวตีสองขายหกโมงเช้าส่วนอีกหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่สำคัญ
แม่ใส่ใจก็คือเวลาทำอะแม่จะคนตลอดคือจะไม่ให้แบบมือว่างเลยเพราะว่าการที่เราคนน้ำไปด้วยมันจะทำให้ก๋วยจั๊บแบบม้วนตัวสวยก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็นร้านริมทางสร้างเงินที่ขายหมดสามร้อยชามต่อวันอยากให้มาลองจ้าและช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลย อิ่มอร่อยกับร้านริมทางสร้างเงินเท่านี้ยังไม่พอเราขอต่อด้วยอีกหนึ่งร้าน
ที่ขึ้นชื่อเรื่องของเป็ด ที่เนื้อเนี่ยนุ่มนุ่มกับน้ำพะโล้หอมหอมแค่เดินผ่านหน้าร้านเนี่ยก็ถึงกับต้องวกกลับมากินกันเลยทีเดียวจะเป็นร้านไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้พาทุกคนมาตามหาของอร่อยย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะร้านนี้เป็นร้านเป็ดพะโล้ที่เปิดมากว่าสิบปีแล้วยอดขายนะ
วันละ สองหมื่น บาทและที่สำคัญนะทีเด็ดของเขาก็คือเป็ดพะโล้ของร้านนี้เนื้อเขานุ่มมากถึงแม้ว่าคุณไม่ใช่นักดื่มคุณก็สามารถเมาเป็ดที่นี่ได้
อยากรู้แล้วว่านุ่มขนาดไหนเมาเป็ดยังไงตามไปหาคำตอบด้านในจ้า ร้าน
พะโล้ในเมาเจ้าดังย่านพุทธมนตรสายหนึ่งชูโรงด้วยเป็ดพะโล้เนื้อแน่นแน่น
ต้มในน้ำพะโล้รสกลมกล่อมเข้มข้นเนื้อเป็ดก็นุ่มหนังเป็ดละมุนลิ้น
มีเมนูให้เลือกชิมหลากหลายอย่างแต่ที่เด็ดที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือไส้เป็ดพะโล

ความอร่อยกันในย่านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหาตัวจับยากล่ะครับสูตรลับ
เจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ บุกเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าร้านเนี้ยขายเป็ดพะโล้ขายดีมาก เชิญครับ สวัสดีครับ ครับ

เมาครับ เมาครับ เมาครับ

เมนูเด็ดที่มาแล้วต้องสั่งคืออะไร

แล้วก็มีไส้แล้วก็เครื่องใน เครื่องใน

อ๋อ แล้วก็มีข้าวเป็ดย่างเข้ามาผสมด้วย อ๋อเหรอ

ส่วนใหญ่คนมาทานที่ร้านหรือว่าสั่งซื้อกลับบ้านอะไรยังไงคะ
มีทั้งกลับบ้านและทานนี่ด้วยครับ
แล้วอะไรคือหัวใจหลักของเป็ดพะโล้ร้านพี่เมา

นี่ใส่ใจ
คือใส่ใจลงไปในทุกขั้นตอนการทำ
อย่างเป็ดพะโล้นี่ขายไงเป็นตัวหรือยังไง

แล้วก็ทำเป็นครึ่งตัว

ร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วแต่ไซส์ใช่ไหมคะ

วิธีการทำเป็ดพะโล้มันจะไกลอยู่
ครับผมขอบุกไปทำเป็ดพะโล้ได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญด้านในเจ้าของสูตรอยู่ด้านในเลยครับ ใครเขา

แต่ก่อนที่น้องใบตองจะพาคุณผู้ชมบุกเข้าไปล้วงสูตรลับวิธีการต้ม
ก็ขอให้พี่เมาเตรียมเป็ดและวัตถุดิบต่างไปก่อน
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
พอมันมีเหล้าเข้ามาแล้วมันผัวพันไปถึงเรื่องอื่น

ตอนนั้นได้ลองยาเสพติดแบบไหนยังไง

พอถึงบ้านแล้วเนี่ยเราก็ยังยืนคุยกับแม่อยู่อีก
ช่วงเวลาที่คุยกันอยู่เนี่ยเลือดกำเดาก็ไหล
ก็บอกเลือดไหลแล้วมันก็ปาดเอามือปาดที่หน้าดูว่าเออมันเลอะจริง

เริ่มเอียง เริ่มเอียงพอตัวเราเอียงไปปุ๊บ
มันเหมือนสวิกถูกปิดภาพตัดไปเลยครับ

ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เราก็ขอกลับไปที่ร้านเป็ดพะโล้ในเมากันอีกครั้ง
เพราะตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดสูตรลับวิธีการต้มเป็ดพะโล้กันแล้วล่ะครับ
วัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไง
ตามน้องใบตองบุกเข้าครัวไปชมกันเลยครับ

แม่แม่จะทำแล้วแม่รอหนูก่อน
แม่ค่ะอันนี้คือวัตถุดิบที่เอาไว้ทำเป็ดพะโล

เชยนะคะทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่จะเอาลงไปต้มเป็ดพะโล

ก่อนที่เราจะเอาเป็ดไปต้มนะคะแม่บอกว่าขั้นตอนสำคัญคือตรงนี้

ใบเตยเดี๋ยวใส่แล้วปิดหม้อเลย
แล้วก็ใช้เวลาไปสองชั่วโมงครึ่ง

โอ้โห ปุดปุดเลยแม่คืออันนี้คือได้หรือยังอะ

ของที่ร้านนี้ทำยังไงถึงอร่อยและขายดี
พี่เมารออยู่ด้านในตามไปเลยจ้า
ครับอันนี้คือวิธีการล้างไส้ของร้านเรานะครับ

ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการรูดไส้
แล้วก็เนี่ยบางเส้นจะมีเม็ดเหมือนเม็ดไขมันนะครับ

โดยที่ไม่ต้องผ่านการล้างสารเคมีครับผม

ทีนี้เราก็จะมาทำการน็อกน้ำแข็งนะครับ

น้ำแข็งเนี่ยน็อกเพื่อให้เส้นมีความกรอบครับผม
มาร้านเป็ดพะโล้ในเมาทั้งที
เรียกว่าได้สูตรเป็ดพะโล้กันไปแบบไม่มีกั๊กเลยล่ะครับ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องชิมกันแล้ว

บอกได้คำเดียวว่าอิจฉาน้องใบตองจริงๆ

อันนี้คือบะหมี่เป็ดพะโล้เจ็ดสิบห้าบาท
ข้าวหน้าเป็ด เจ็ดสิบห้าบาท อ่านี่คือที่เขาเรียกว่าอะไหล่ ข้าวหน้าเป็ดพะโล้ และนี่คือ

ไส้พะโล เท่าไหร่คะ

เป็ดย่างจานนี้เท่าไหร่คะ สองร้อยบาท.

ค่ะ อืม

ไม่ติดหวานเลยทุกคนบะหมี่กับเป็ดมันเข้ากันมากเลยอะ
ไม่เหม็นสาบไม่เหม็นเครื่องพะโล้ไม่ฉุนอะ
ไปต่อขอขออนุญาตข้ามมาทางนี้ เครื่องในครับ
เครื่องในพะโล้เครื่องในเป็ดอะบางคนคิดว่ามันจะสาบอะไรเงี้ย หืม
กึ๋นคือไม่เหนียวเลยตับคือกำลังดี
ลองอันนี้ดีกว่า ไส้เป็ดพะโล้ ตายตายเป็นตาย
ไส้คือกรอบแบบกรุบกรอบมากไม่สาบไม่เหม็นไม่คาวสะอาด
กรอบอร่อยอันนี้คืออะไรนะคะอะไรเป็ดเดี๋ยวขอปีกดีกว่าปีก
อ่าครับผมปีกนี้เราจะเปื่อยเลยฮะ
ตรงปีกอะ มันจะเหนียวเหนียว
นุ่มค่ะตุ๋นมาเปื่อยแล้วมาต่อที่นี่ อันนี้คือกะเพราเป็ด
อันนี้ใครชอบแบบกะเพราความแบบร้อนแรง
คือแบบนี้ถูกต้องเผ็ดร้อนอร่อยค่ะ
กลิ่นย่างแล้วก็ความหนังเป็ดที่มันแตกต่างกัน
ใครที่เป็นแบบสายเป็ดย่าง
ตอนนี้เมาเป็ดและกินเยอะมากแต่ยังไม่จุใจ
เดี๋ยวขอกินต่อกินให้เมากันไปข้างหนึ่งเลยจ้า
เรียกว่าทุกเมนูที่พี่เหมาจัดมาเสิร์ฟเนี่ยเป็นเมนูขายดีทั้งนั้น
เปิดเมนูอาหารให้ชิมกันแล้วสูตรการต้มเป็ดพะโลก็มีให้ดูกันแบบทุกขั้นตอน
คราวนี้ก็มาถึงเวลาเปิดใจพูดคุยถึงชีวิตของพี่เมาเจ้าของร้านกันแล้วล่ะครับ
ว่ากว่าจะมาประสบความสำเร็จแบบนี้ได้พี่เมาเคยผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง
พี่เมาไม่ได้เป็นพ่อครัวมาก่อนไม่ได้เป็นคนทำอาหารมาก่อน

ก่อนหน้านี้เคยทำงานประจำ

ก็มีบ้างไปสังสรรค์กินล่งกินเหล้าว่าอย่างนี้

บ่อยขนาดว่าจะศุกร์จะเสาร์อาทิตย์เลยอย่างนี้ก็มี
พอมันมีเหล้าเข้ามาแล้ว มันพัวพันไปถึงเรื่องอื่น เรื่องยาเสพติดการพนันคน
ติดมากกว่าคือเสพเมื่อพบเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
ทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราใช้ชีวิตเสเพไปเรื่อย

และจนทำให้ชีวิตเนี่ยเกิดจุดเปลี่ยน

จากแฮนด์เนี่ยกับกับเบาะหน้าเนี่ยจะชนเข้ามาพับ

หน้าก็กระแทกกับ กันชนรถบรรทุก

มอเตอร์ไซค์วินในซอยโทรตามน้องชายผมให้

พอถึงบ้านแล้วเนี่ยเราก็ยังยืนคุยกับแม่อยู่ดี

แม่เขาช็อตเขาบอกเลือดไหล
ก็ปาดเอามือปาดที่หน้าดูว่า

ต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานแค่ไหน

หมดค่ารักษาพยาบาลไปตอนนั้นเท่าไหร่คะ

ต่อมรับกลิ่นที่อยู่บริเวณคิ้วเนี่ยครับ

เสียทุกอย่างเราเสียโอกาสเสียงาน
พอหยุดหยุดเป็นเป็นเดือนเลยหยุดเป็นเดือนกว่า
ทีนี้หลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาลเราก็จะต้องมาพักฟื้นรักษาตัว
ซึ่งก็มีอีกหนึ่งคนสำคัญอยู่ในชีวิตเชิญคุณแม่หน่อยค่ะ
จะบอกว่าตอนนี้คุยกับแม่ไปฝนสาดไปนะคะเพราะว่าฝนตกหนักมากทุกคน
ก็คือหลังจากที่พี่เมาเขาประสบอุบัติเหตุเนี่ยงานก็คือต้องออกจากงาน เขาออกจากงานค่ะ
แปลว่าไม่มีงานทำแล้ว แล้วช่วงที่เขากลับมาใช้ชีวิตปกติเนี่ย ใช่ค่ะ
ฟื้นฟูตัวเองแล้วเนี่ยแม่เป็นคนวางแผนไหมว่าจะให้พี่เมามาทำร้าน
ไม่ค่ะคือบอกเขาว่าอยากทำอะไรก็ทำเขาก็มาจะมาขาย
แต่ว่าเขายังไม่เก่งก็คือยังไม่ได้ใจเราอะ
ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าของสูตร ใช่ค่ะคือแม่เป็นคนชอบคิด
ชอบคิด แล้วคิดปุ๊บจะทำอะไรทำได้ ค่ะ อ่า
และทำออกมาได้ดีค่ะก็เลยพอทำออกมาแล้วเราขายดี
เราก็อยากให้ลูกทำเหมือน ใช้เวลาเรียนรู้สูตรนานไหมพี่เมา
ที่คุณแม่สอน เป็นปี เพราะว่าเรียนรู้เราเปิดร้านเราทำเลย
มีกระทะมี ตู้มี ทำเลยครับ ค่ะ จะได้ทำเป็น แล้วทีนี้พอเปิดร้านทำไปขายไป
เกิดเรื่องผิดใจกัน ค่ะ อ๋อใช่ครับมันมันมัน มันเรื่องว่า คือเขาเขา
ค่ะ ครับ ครับ เพราะงานเราเข้าใจอะมันจะให้เขาละเอียดเหมือนเราเลยอะไม่ได้ แต่เราเขาก็พยายามเสร็จแล้วเขาก็แบบความอดทนยังไม่ได้ จนเขาก็โกรธว่ายังไงเขาก็ทำไม่เหมือนเขาก็เลย ค่ะ ค่ะ
ก็แยกไปแม่ก็ไม่ห้ามปล่อยเขาทำไมไม่ห้าม
ต้องการให้เขาแข็งแกร่งด้วย ให้เขาเรียนรู้ทำไมถึงกลับมาทำร้านที่
บ่อยแล้วคราวนี้ก็ไม่มีคนดู ต้องกลับมาดู ก็เลย
กลับมาสารต่อธุรกิจที่คุณแม่ทำทุกวันนี้ร้านนี้ประสบความสำเร็จ
แล้วแม่ก็เหมือนเต็มที่แล้วปล่อยให้พี่เมาเป็นคนดูแล

ให้โอกาสให้ทุกอย่างเลยในชีวิตนี้

เราจะกำไรหรือขาดทุนยังไม่ต้องคิด

เดี๋ยวให้พี่เมาฝากร้านนิดนึงก่อนจากกันไปค่ะ

ร้านผมอยู่ที่พุทธมนตรสายหนึ่งนะครับ

เก่ง

ไม่ได้นะ เขากินวันนี้สี่ห้าร้านแล้วกินอย่างนี้เหรอครับ งานใช่ไหมงานใช่ไหมฮะ ใช่หนูกินจริงจัง